ตื่นเช้าขึ้นมาก็คอยลุ้นว่า จะเอายังไง
ฝ่ายที่ลุ้นให้ตั้งรัฐบาลได้ก็ส่วนหนึ่ง
ฝ่ายที่ลุ้นให้วงแตกก็มีครับ
ฉะนั้นตามข่าวช่วงนี้ก็เวียนหัวหน่อยเพราะว่า
ประเทศไทยมันเดินทางมาถึงจุดที่
ใครก็เป็นแหล่งข่าวให้ข่าวได้
ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องเฟซบุ๊กในเรื่องที่ไหนที่ไหนติ๊กต๊อก
เอาเป็นว่า เรามาอยู่ในช่วงที่
นอกจากสื่อกระแสสักหลักแล้วเนี่ย
คนก็ปล่อยคลิป กันวุ่นวายได้ทุกวัน
แม้กระทั่ง คนไปเจอ กันในสนามฟุตบอลเนี่ย
ก็กลายเป็นประเด็นได้ ถูกจับโยงว่าเป็นดีลลับตั้งรัฐบาล
แล้วต้องออกมาปฏิเสธกันวุ่นไปหมด
คุณเศรษฐาเนี่ยยังถามกลับว่าถ้าจะคุยกันคงไม่ต้องมาถึงอังกฤษมั้ง
ฉะนั้นข่าวจับแพะชนแกะแบบนี้
มันจะออกมาเรื่อย
ทำให้คนตาลุกตาวาวได้
ในช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมือง

แล้วไหนยังมีข่าวเรื่องดีลับที่ลังกาวี

ก็เลยกลายเป็นว่าประเทศไทยเรายุคนี้

แต่จัดระเบียบอะไรไม่ได้เลย
บริหารจัดการอะไรไม่ได้เลย
ฝ่ายที่ถูกกระทบจากการปล่อยข่าว

ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้แต่ปฏิเสธ

เพื่อไทยไม่ทิ้งก้าวไกล

เรื่องระหว่างเศรษฐากับอนุทินนี่
แล้วไหนยังมีดีลับที่โน่นที่นี่

ดีลลับลังกาวีก็ไม่มี
แม้จะยืนยันยืนยันเป็นราย
วันก็ขอให้เชื่อเถอะว่ากระบวนการปล่อยข่าว แบบจับแพะชนแกะแบบนี้จะมีไปเรื่อยๆ
เพราะว่าคนสนใจเรียกเรตติ้งได้
วันก่อนคุณอุ้งอิงแพทองทาน ก็ยังบอกนี่ครับว่า
ไม่รู้จะยืนยันกันยังไงแล้วว่าเพื่อไทยจะไม่ไปตั้งรัฐบาลแข่ง
เหลือแต่อย่างเดียวที่ไม่ได้ทำคือขึ้นป้ายบอกบนทางด่วนเท่านั้น

ทีนี้มาถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภา
ที่กลายเป็นเผือกร้อนอยู่ตอนนี้
ซึ่งวันนี้เขาจะนัดเคลียร์กัน
ผลจะออกมายังไงต้องตามดู
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนฝาก ตั้งคำถามว่า
จะทะเลาะกันเรื่องน้ำจิ้มก่อนที่จะกินเมนคอร์สเนี่ย

เรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
ขอ ขีดเส้นใต้ตรงนี้หน่อยเถอะ
มีคนถามว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
มันกำหนดความเป็นไปต่อการผลักดันกฎหมาย
อย่างที่อ้างกันจริงหรือเปล่า
ผมก็เคยอยู่ในสภามาตอบว่าไม่จริงครับ
การที่ จะเอาร่างพรบฉบับใดฉบับหนึ่งเข้าสภา
ไม่ใช่ว่าอยู่ประธานจะกำหนดได้
การที่จะเลื่อนพรบฉบับใดฉบับหนึ่งขึ้นมาพิจารณาก่อน
ไม่ใช่ประธานสภาจะกำหนดได้
ทั้งหมดเนี่ย ต้องเจรจากันระหว่างวิป รัฐบาลกับวิปฝ่ายค้าน

ตามยังไงแล้วทำเรื่องไปถึงเลขาธิการสภา
เลขาธิการก็เสนอรองประธานสภาที่ประธานสภามอบหมาย
แล้วก็กำหนด ว่าตกลง ร่างพรบฉบับนี้เลื่อนขึ้นมาพิจารณาก่อน
ร่างพรบฉบับนั้นเลื่อนคิดขึ้นมาเป็นลายเป็นฉบับที่สอง
เขาถูกกำหนดมาโดยกรอบของการเจรจาหมด
ประธานสภาเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
อภิปรายแสดงความเห็นยังไม่ได้เลยครับ
เพราะต้องวางตัวเป็นกลาง
ทีนี้ทำไมตำแหน่งประธานสภาจึงมีความสำคัญ
ในช่วงนี้ ผมก็มาถึงบางอ้อ
เอาตอนที่นักข่าวเจอรองวิษณุ แล้วถามรองวิษณุเมื่อวาน
ถามเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรี

เป็นบทบาทที่ประธานสภาจะกำหนดได้
ผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟัง
แล้วท่านจะรู้ว่าอ๋อ
อย่างนี้นี่เองเขาถึงต้องการให้มีประธานสภา

นักข่าวถามรองวิษณุว่าในวันโหวตเลือกนายก
ถ้าชื่อคุณพิธา ไม่ผ่าน
ขั้นตอนจากนั้นจะเป็นยังไง

ตรงนี้เนี่ยอำนาจอยู่ในมือประธานสภา
ว่าอีกเจ็ดวันจะมาเลือกกันใหม่
หรือพรุ่งนี้จะมาเลือกกันใหม่
หรืออีกสิบห้าวันแล้วค่อยมาเลือกกันใหม่
ฉะนั้นใครเป็นประธานสภา
จะชี้เป็นชี้ตายเรื่องนี้

ถามต่อว่า ถ้าประธานสภาเห็นว่าการเลือกนายกยังไม่สำเร็จ
จะพลิกไปได้ไหมครับ
รองวิษณุบอกพลิกไม่ได้
เพราะอยู่ที่พักที่มีสอสอเกินยี่สิบห้าเสียง

ประธานสภาทำได้เพียงกำหนดวัน
จะไปพลิกโดยบอกว่าพอแล้วเลือกแล้วไม่เอาแล้ว

ทีนี้ถามคำถามนี้
แสดงว่าสภาต้องพลิกเกมเองใช่หรือไม่
รองวิษณุตอบว่าใช่
แต่ถ้าสภาพลิกแล้วประธานสภาไม่รับลูก
แล้วบอกว่าให้รออีกหนึ่งเดือนก็แล้วกัน
ต้องทิ้งไปอีกหนึ่งเดือน
หรือถ้าประธานรับลูกแล้วบอกว่าวันนี้ไม่ได้

ก็เสนอชื่อคนเดิมได้
ซึ่งเป็นการโหวตรอบสองสามารถเสนอชื่อเดิมได้
ซึ่งการโหวตรอบสอง สามารถเสนอชื่อเดิมได้หรือใหม่ก็ได้
หรือจะเปลี่ยนไปใช้วักสอง
คือเสนอชื่อคนนอกเข้ามาก็ได้
แล้วเสนอชื่อคนไปพร้อมกันก็ได้
แต่ต้องมีเสียงรับรอง
เอาเป็นว่าทั้งคนนอกคนในเสนอเข้ามาก็ได้
เสนอชื่อคนเดิมได้
แต่ไปถึงรอบสองหรือรอบสามรอบสี่รอบห้า
เมื่อมีการเสนอชื่อคนเดิม
จะเริ่มมีการเสนอชื่อคนเข้ามาแข่งแล้ว
นี่ เห็นไหมครับ
นี่คือบทบาทความสำคัญของประธานสภา ที่จะคุมเกม
ในช่วงของการเลือกนายก
ไม่ใช่เอาไว้คุมเกม
ตอนผลักดันพรบสำคัญสำคัญที่เป็น
นโยบายของพักอย่างที่อ้าง

นี่แหละครับ ที่เป็นเหตุว่า
ก้าวไกลเขามีความจำเป็น
อยากได้ประธานสภาไว้ในมือของเขาเอง
เพื่อเพื่อกลุ่มความสำคัญตรงนี้
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
ถ้ามีความมั่นใจและจริงใจต่อกัน
ประธานสภาจากพรรคเพื่อไทย
หรือถ้าประธานสภาจากก้าวไกล
เขาก็เดินเกมคุมเกมได้เหมือนกันนี่ครับ
ทำไมจะต้อง จะต้องมีความรู้สึกว่า
จะต้องอยู่ในกำมือของตัวเอง
อันนี้ การไม่ยอมกัน
การตกลงกันไม่ได้
มันก็สะท้อนสภาพจิตใจว่า
ลึกแล้ว ยังไม่วางใจกัน

ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร
แต่การไว้วางใจกันในจุดที่ควรจะไว้วางใจ

การเมืองเนี่ยเขามีอีกคำนึง
โดยเฉพาะในช่วงการตั้งรัฐบาล

ผู้จัดการรัฐบาลหรือเลขาธิการของพัก
ที่เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลในอดีตเนี่ย

พูดแล้วน่าเชื่อถือ

ที่เคยเป็นผู้จัดการรัฐบาลในอดีต
มีบุคลิกที่ทำให้พักอื่นไว้เนื้อเชื่อใจคือ

เพราะว่าวรีคำไหนคำนั้นเนี่ย
คือที่มาของการเชื่อใจกัน
ประเภทที่เอาแต่ได้ แทงข้างหลัง พูดจาแล้วกลับไปกลับมา เป็นผู้จัดการรัฐบาลไม่ได้
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เกี่ยวโยงไปถึงว่าการตกลงในวงประชุมวันนี้เรื่องการประธานสภา
ก็วกกลับไปที่บอกว่าเพราะต้องการไปคุมเกมในการเลือกนายกรัฐมนตรี
เหมือนที่รองวิศนุเครืองามบอกเมื่อสักครู่
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ